เขาไม่พอใจเพื่อนร่วมงานในโรงงาน

เพื่อนไปเตือนว่าอย่าสูบบุหรี่ในโรงงาน

แล้วก็หนีกบดานอยู่ที่มรยอง
น้องน้องเขยเนี่ยขับรถไปรับจากรีสอร์ท

เหตุผลมีเท่านี้ในการยิงคนสองคนนี้
แต่ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพวงจรปิดที่โรงงาน
ที่เขาก่อเหตุไปยิงเพื่อนร่วมงาน

แล้วเขาเองก็ขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไป
โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีคนเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยคือนายธิรวัตรธรรมคันทีอายุยี่สิบเจ็ดปี

ตำรวจเองก็ออกหมายจับเลย
ตัวนายธิรวัตรเนี่ยหลังจากก่อเหตุก็หนีไปกบดานที่ระยองครับ
ทางญาติเองต้องเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว
แต่ผู้ก่อเหตุไม่ยอมมอบตัว
มีการเอาปืนไปยิงน้องเขยจนบาดเจ็บ
แล้วก็ไปหลบซ่อนตัวในร้านคาราโอเกะ
แล้วก็ต่อสู้มีการยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ตำรวจด้วย

เขาพยายามจะยิงต่อสู้ตำรวจในการเปิดทางหนี
สุดท้ายนะตำรวจต้องเอาแม่ของผู้ก่อเหตุมาเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อม
อยู่สองชั่วโมงจึงยอมมอบตัว
ไปฟังบรรยากาศที่คุณแม่เขามานะครับ

ยกขึ้นมายิงได้ใครเลยได้เลยนะครับ อ่าถอยถอยเอาถอยถอยถอยถอย
อันนี้ คนร้าย
คุณแม่สุดยอดมากนะคุณแม่
มีวิธีการพูดมียุทธวิธีที่ดี
และสุดท้ายความรักของแม่ทำให้เขายอมวางปืนลงไปได้
สุดท้ายก็คุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สพแกลง
แล้วก็เอาปืนยึดมาได้เป็นปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
เรื่องต้นสาเหตุอย่างที่ผมบอกไปว่าที่ไปยิงเพื่อนร่วมงานเนี่ย
ไม่พอใจที่เพื่อนไปเตือนเขาเรื่องของการสูบบุหรี่ในโรงงานก็เลยโมโห
แล้วถามว่ายิงน้องเขยทำไมเขาบอกว่าไม่พอใจเพราะน้องเขยขับรถไม่ดี
ระหว่างไปรับเขาจากรีสอร์ทจะไปที่ร้านคาราโอเกะ
แต่ไม่เคยโกรธเคืองกับน้องเขยมาก่อนนะ

เรื่องต้นโดนไปหลายข้อหานะฮะพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองนะฮะ
พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

สุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ